ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นก็ขึ้นช่างหนักอย่างเป็นทางการนะครับ
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นชกพรุ่งนี้กับอีรานดีแอส
สรุปว่าทั้งแชมป์แล้วก็ผู้ท้าชิงนั้น
ช่างน้ำหนักผ่านพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งไฟล์นะครับที่การทำน้ำหนักนี่แน่นอนครับ
มันก็ยากทุกไฟล์แต่ว่าทางนครหลวงโปรโมชั่นนั้นโปรแกรมการซ้อมค่อนข้างจะน้อย
ศรีสะเกดขึ้นช่างก่อนครับแชมป์นะครับ
พิกัดชกกันเนี่ยร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ

เบากว่าพิกัดไปนะครับสี่ขีด
เบากว่าพิกัดไปสองขีด เราจะเห็นบางคนนี่โอ้โหลดน้ำหนักไม่ไหวครับ
จนต้องถอดกางเกงชั้นในออกก็มีนะครับยืนแก้ผ้าช่าง
บางคนเนี่ยอันนี้พูดกันตามภาษามวยเลยบางคนไม่เคยเห็น
ก็คือต้องโกนขนทุกอย่างที่มีร่างกายนะเพื่อลดหนักของตัวเองให้ได้
แต่ว่าบางคนก็ทำหนักไม่ได้จริงแต่คู่นี้ไม่มีปัญหานะครับ
แล้วการวัดชีพจรศรีสะเกดเนี่ยนะครับห้าสิบสองครั้งต่อนาที
ส่วนดีอาร์ตเนี่ยห้าสิบหกครั้งนั่นหมายความว่าศรีสะเกดเนี่ย
เหนื่อยช้ากว่านะครับก็มีความฟิตที่มากกว่าอิราดีแอสอยู่นิดหน่อย
คุณแบงค์เทียนชัยนะครับฝ่ายต่างประเทศของนครหลวงก็บอกว่า
ไฟล์นี้ถือว่าต้อง ลดน้ำหนักพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ยากกว่า
ไฟล์ที่ไปชกกับทางเอสตาด้า
แล้วก็เชื่อว่าเกมการชกจะสนุกแน่นอน

พอช่างน้ำหนักเสร็จปุ๊บยืนมองหน้ากันแยกย้ายกลับไปนอน

เกมการชกคิดว่าสนุกแน่นอนครับ

ว่าพี่แหลมเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดในโลก
ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์และการซ้อมก็ดีมากครับผม
แล้วก็ดูทางผู้ท้าชิงวันนี้เขาก็มีความมั่นใจ

ผมก็คิดว่าเกมการชกพรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับผม
ก็เน้นย้ำนะครับว่าการป้องกันแชมป์ของศรีสะเกดวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
แล้วก็จะมีนักสู้ไทยทั้งสแตมแฟร์เทคริกาอิชิเกะ

สังประภัยสิงห์ทองน้อยปเตรกุลแล้วก็เพชรดำไก่ย่างห้าดาว
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายเท่าสดพรุ่งนี้นะครับ
ตุลาคมตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
แต่เน้นย้ำว่าแฟนใครอยากดูครบทุกคู่
ถ่ายทอดตั้งแต่เวลาห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
แล้วก็สามทุ่มครึ่งเราตัดสัญญาณกลับมาถ่ายทอดในทีวี
ก็ดูสดพร้อมกันทั่วประเทศครับ
ส่วนใครสนใจนะครับจะไปชมติดขอบเวทีครับ

แล้วก็แสดงโค้ดที่เห็นบนหน้าจอสีเหลืองนะครับ

ตอนที่เขาให้ใส่โค้ชใส่เข้าไปคุณจะได้ลดนะครับ
ราคาบัตรเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ